ตอนนี้ดูเหมือนว่าตำรวจจะเดินหน้าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เต็มสูบแล้ว ค่ะ
ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่นะครับตำรวจสภกกตูมนะฮะ
ของลุงพลเพิ่มเติมเพื่อจะเอาไปประกอบสำนวนคดีครับ
คือตำรวจเนี่ยยังไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ลุงพลพาลูกชายทั้งสองคนก็คือน้องโอมอายุสิบสี่ปี
แล้วก็น้องน้ำมนต์อายุสิบปีครับเข้าพบพนักงานสอบสวน
เพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
หลังจากพนักงานสอบสวนนำเอกสารมาให้ผู้ปกครองทราบ
แล้วก็ลงชื่อยินยอม ลุงพลเล่าบอกว่าไม่กังวลนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ต้องการอะไรเพิ่ม
แต่พร้อมให้ความร่วมมือจนกว่าทุกอย่างจะคลี่คลาย
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรกับลูกชายเป็นพิเศษหรอก
นอกจากลุงพลป้าแตนเนี่ยยังมีนายชาญหลาโพ
เป็นตาของน้องโอมกับน้องน้ำมนต์นะครับ
แล้วก็นายกฤษดาโลหิตดีหรือว่าทนายโนบิตะ
พาน้องโอมกับน้องน้ำมนต์ไปที่โรงพัก
ตาชาญเนี่ยเล่าบอกว่ามาให้กำลังใจหลานครับ
อยากให้หลานรู้ว่าตายอยู่ใกล้ไม่ต้องกลัวอะไร

เช่นเดียวกับลุงพลครับที่กอดลูกชายทั้งสองคนก่อนจะเข้าไปพบตำรวจ
ลุงพลป้าแตนก็เดินทางไปส่งลูกชายในโรงพักนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่หน้าโรงพัก
ระหว่างรอลูกชายลุงพลร้องเพลงครับ
สิ่งเดียวที่อ้ายขอเป็นเพลงของเขานั่นแหละนะฮะ
ให้ทีมข่าวแฟนคลับแล้วก็บรรดายูทูปเบอร์ที่ติดตามเนี่ย

ขณะที่ป้าแตนเล่าบอกว่าตอนแรกยอมรับว่ากังวลใจนะฮะ
ว่าลูกชายเนี่ยถูกสอบปากคำเพิ่มเติมเนี่ย
คือเวลามันผ่านไปนานแล้วป้าแตนบอกกลัวลูกจะจดจำเหตุการณ์คลาดเคลื่อน
แล้วพอจะมีการเก็บเส้นผมและตรวจ ดี เอ็น เอ จากกระพุ้งแก้มของลูกก็กังวลอีก
เพราะเด็กทั้งสองคนไม่เคยถูกทำแบบนี้นะครับ
อาจจะตกใจแล้วก็เครียดคนเป็นแม่ก็เป็นห่วงเป็นธรรมดาฮะ

ทีนี้คุณผู้ชมจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหารเนี่ย
ก็มาที่ห้องพนักงานสอบสวนนะคะมาเก็บพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ใช้เวลาตรงนี้สักประมาณ สามสิบ นาทีในการเก็บเส้นผมที่มีรากผมติดไปด้วย
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
ลุงพลบอกว่ามั่นใจในการทำหน้าที่ของตำรวจแล้วก็เชื่อว่า
หลักฐานที่ได้จะมีประโยชน์ต่อรูปคดี
ส่วนตัวกังวลไหมลุงพลลุงพลบอกไม่กังวลไม่กังวลนะคะ
เพราะไม่ได้มีเพียงลูกชายสองคนที่ถูกเก็บเส้นผมหรือวัตถุพยานอื่น
ก็มีคนอื่นด้วยเดี๋ยวฟังเสียงลุงพลหน่อยค่ะ
ที่แรกผมก็เข้าใจว่าเป็นการ สอบประคำเพิ่ม
แต่หลังจากที่ได้ดูเอกสารนะครับกับทนายโนบิแล้ว
ทนายนวีแจ้งว่าเป็นการ ขอวัตถุพยานนะครับ
คือเส้นผมของน้องทั้งคู่นะครับเอาเส้นผมของน้อง ทั้งคู่นะครับ
แล้วก็ใส่ ซองอะไรเรียบร้อยแล้วก็เสร็จครับ

ว่าทำไมถึงเพิ่งมาเก็บของของโอมกับของน้ำมนต์
ก็เราก็ไม่ทราบนะว่าทำไมเพิ่งเก็บ
แต่ว่าท่านก็บอกว่าเป็นการเก็บให้ครบกระบวนการ
ก็คือ ตอนแรกก็มีการแค่ สอบพยานตั้งแต่ตอนแรก
ก็ยังไม่ได้เก็บวัตถุพยานครับ
ตะนะคะทนายโนมิตะที่มาช่วยเหลือคดีตั้งแต่ต้น
บอกว่าตำรวจก็ทำแบบนี้ไปตามขั้นตอนตามปกติ

เพราะว่าลูกของลุงพลทั้งสองคนเด็กทั้งสองคนเนี่ย
ไม่มีการเก็บวัตถุพยานตั้งแต่ต้น
ส่วนลุงพลป้าแตนแล้วก็ครอบครัวน้องชมพู่
รวมถึงน้องสดิ้งเขาเก็บไปแล้วตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของคดี
ทนายโนบิตะบอกว่าคดีนี้คาดว่าใกล้จะสรุปสำนวนคดีและ
อีกไม่นานน่าจะมีความชัดเจนทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ
หนึ่งคนที่ออกมาพูดถึงกรณีนี้คือหมอปลานะครับ
ให้สัมภาษณ์กรณีที่ธนาโนบิตะเข้าไปช่วยลุงพล
โดยหมอปลาบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของทนายที่จะไปช่วยใครก็ได้
แต่ก็ยืนยันว่าตัวหมอปลาเองไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับลุงพลแล้วและ
คดีเรื่องของน้องชมพู่เพราะรู้สึกว่าลุงพลไม่ใช่ลุงพลคนเดิมที่หมอปลาเคยรู้จัก
แล้วเหมือนกับว่าลุงพลจะระแวงหมอปลาด้วยซ้ำไปนะ
ทั้งเรื่องที่ติดกล้องวงจรปิดที่บ้านแล้วก็ในรถให้
ลุงพลคิดว่าหมอปลาไปลวงข้อมูลความลับไปสอดแนมชีวิตเขาว่าอย่างนั้น
แม้แต่พญาครุฑที่หมอปลามอบให้ลุงพลยังเอาไปให้คนอื่นเลย
แต่ไม่ควรนำมาพูดออกสื่อเพราะว่าเหมือนเป็นการไม่รักษาน้ำใจกัน
ตอนนี้ยืนยันว่าถอยแล้วนะหมอปลาถอยแล้ว
หากลุงพลถูกจับก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือประกันตัวเหมือนที่เคยพูดเอาไว้ตั้งแต่แรก
นอกจากนี้นะฮะยังมีความเคลื่อนไหวจากเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
โพสต์ข้อความที่ระบุว่าเร็วนี้ทางชมรมจะไขปริศนาคดีบ้านกกอก
โดยจะไปพบพยานสำคัญที่สามารถออกหมายจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน
ขอให้หมอปลาเตรียมเงินหนึ่งล้านบาทที่เคยสัญญาเอาไว้ไม่เกินสิบห้ากุมภาพันธ์นี้จะได้รู้กัน
โอ้โหอันนี้ทิ้งบอมไว้ลูกใหญ่นะฮะ
ใกล้แล้วนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคดีนี้เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมปีหกสาม
นี่ก็ใกล้จะครบปีแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะกลางเดือนหน้ากุมภาพันธ์ค่ะ ใช่ครับ